เหตุการณ์ที่ชนบุรีครับกรณีที่มีพรานป่าเข้าไปจะไปล่าสัตว์

ทันทีที่แสดงตัวจะเข้าจับกลุ่มปรากฏว่าโดนยิงโป้ง
เจ้าหน้าที่คนหนึ่งโดนกระสุนเนี่ยเจาะเข้าไปเหนือคิ้วซ้ายแล้วทะลุกะโหลก โอ้ย
อาการสาหัส ล่าสุดคือตายแล้วนะครับ
ในขณะที่นายพรานเองเขาอ้างว่าเข้าใจว่าเป็นสัตว์
คือพอหันมาจังหวะนั้นเนี่ยไฟส่องไปพอดีเห็นขยุกขยิกก็เลยยิงโป้งออกไป
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่เขาตะเคียนซ้อรากครับ
หุบตาหนานในพื้นที่เรียกแบบนี้
อยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ครับ
ที่ศรีราชาชลบุรี ปรากฏว่าผู้ตายคือนายธนงเดชสุนทรวรจันทร์อายุห้าสิบ
ใกล้จะเกษียณอายุราชการแล้ว มาโดนยิงตายครับ ค่ะ
เป็นหัวหน้าชุดพิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียวครับ
ถูกนายพรานนะฮะใช้ปืนยิงกระสุนเข้าเหนือคิ้วซ้ายทะลุกระโหลกหนึ่งนัด
อาการสาหัสส่งโรงพยาบาล
แต่ด้วยความที่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ

อีกคนคือนายวศินอายุ สามสิบเอ็ด ยึดได้พร้อมกับปืนยาวไทยประดิษฐ์สองกระบอก
ตรวจยึดได้กล่องบรรจุกระสุนไฟฉายมีดเดินป่าซากอีเห็นซากกระรอกหลากสี
รถกระบะและกับดักสัตว์ฮะเหล่านี้คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้
สอบถามเบื้องต้นเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่
เนี่ยรับแจ้งว่าจะมีนายพรานเข้าป่าไปล่าสัตว์ ในพื้นที่
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ หัวหน้าธนงเดชเนี่ย ใน
ฐานะที่เป็นหัวหน้าชุดก็เลยนำกำลังพลไป สิบสี่ นาย ซุ่มอยู่บนเขาสองทุ่ม คืนวันที่ สิบเก้า มกราคม สองทุ่มครึ่ง
นี่นะฮะ นายธีรวัตรและนายวศินสองนายพรานเดินล่าสัตว์ส่องไฟไปมาอยู่บริเวณเขา
เจ้าหน้าที่แสดงตัวจะเข้าจับกลุ่มแล้วเสียงปืนดังโป้งหนึ่งนัด
หัวหน้าธนงเดชล้มฮะ คือกระสุนเข้าเลยอะ คือจุดสำคัญด้วยสองในพรานพยายาม
วิ่งแต่สุดท้ายไม่รอดถูกจับได้ครับ สองคนสารภาพ วางบ่วงกับดักเอาไป
ดักสัตว์ แล้วตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยกำลังเดินย้อนกลับมาดูว่าไอ้ที่วาง
กับดักเอาไว้เนี่ยสัตว์มันได้บ้างหรือเปล่า ส่องไฟไปเห็นเจ้าหน้าที่จังหวะ
เราเห็นแล้ว เราเราเห็นแล้วว่า
กำลังล่าสัตว์กันอยู่ อืม ใช่ จังหวะนั้น

ส่องมาเห็นตาเจ้าหน้าที่หรือยังไง

แล้วเจ้าหน้าที่ก็วิ่งเข้าชาร์จเลย

เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่นะครับ
เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อาจจะด้วยแสงไฟที่ส่องมาแล้วกระทบกับดวงตาของคน
มันเลยแสงวาบปั๊บยิงเลยฮะ
สองในพรานคือนายธีรวัตรและนายวศินครับ
ถูกควบคุมตัวไปโรงพักหนองขาม
ความผิดคือผิดพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า

รวมถึงล่าสุดก็คือยิงเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจนถึงแก่ความตาย